ท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายเท่าพิภพลิ้มจิตรกรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตกรุงเทพมหานครธนบุรีคลองสานบางกอกใหญ่พรรคก้าวไกลครับ
วันนี้ผมขอร่วมอภิปรายงบประมาณปี หกหก นะครับ ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับกระทรวงการท่องเที่ยวและการท่องเที่ยวไทยโดยภาพรวม
และผมจะเสนอวิธีการแก้ปัญหาที่ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวนะครับ โดยกระสุนที่ว่านั้นก็คืออุตสาหกรรมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ครับ
ท่านประธานสไลด์ขึ้นเลยก็ได้ครับ โดยการคิดจากนโยบายจากในไปนอกเป็นนอกเข้าในนะครับ
ที่เศรษฐกิจสร้างสรรค์จะเป็นเครื่องจักรในการ เปิดตัวเป็นเครื่องจักรตัวใหม่ของประเทศไทยนะครับ
สไลด์ต่อไปครับ ตอนนี้ครับทุกคนทราบดีครับว่าโควิด สิบเก้า มาเนี่ยนักท่องเที่ยวเราหายไป เยอะมากนะครับ
เอามาสามสำนักเนี่ยมี สิบ ล้านถึง สี่จุดห้า ล้านปีในปี หกหก นะครับ แต่สำนักนายกตู่เนี่ยบอกเลยนะครับว่ามี ยี่สิบ ล้าน แต่ถึงยังไงก็ตามครับ
ถ้าเป็นคำทำนายของนายกเนี่ย ก็ห่างไกลเหลือเกินจากตัวเลขเดิมที่มันมีอยู่จริงนะครับ
ดังนั้นจะอนุมานได้ว่าเศรษฐกิจท่องเที่ยวไทยจะไม่กลับมาในเร็ววันนี้
และผู้ประกอบการยังต้องรับบาปรับกรรมกันต่อไป นโยบายหลายๆอย่างนะครับ
หรืองบประมาณที่ตั้งมาเนี่ยก็ส่วนใหญ่ของการท่องเที่ยวก็มีเกี่ยวกับการซ่อมแซมแหล่งท่องเที่ยว
ก็เท่านั้นเองไม่มีงบประมาณเกี่ยวกับดูแลผู้ประกอบการเลยนะครับ
ผมว่าไม่ตอบโจทย์นะครับหลายประเทศอย่างมาเลเซียสิงคโปร์เนี่ย
จะยกเลิกเพราะเป็นนโยบายที่ฉาบฉวยเหลือเกินประเทศอย่างอังกฤษเนี่ยยกเลิกไปแล้วครับ
เพราะว่ากลายเป็นแหล่งให้มาเฟียรัสเซียเนี่ยมาฟอกเงิน เอาเงินสีดำสีเทามาฟอกเงินกันอุตลุด
ซึ่งถามว่าการท่องเที่ยวไทยก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับ สไลด์ขึ้นก็ได้ครับ
การท่องเที่ยวไทยเนี่ยปฏิเสธไม่ได้นะครับว่ามีเขาเรียกว่ามูลค่าในการท่องเที่ยวสูงมากนะครับ
ที่เราสไลด์ต่อไปครับ การท่องเที่ยวสูงมากนะครับแต่ก็ยอมรับนะครับว่ามันมี
ผลกระทบต่อธรรมชาติอย่างมากมายใช่ไหมครับอย่างที่เมืองปายเนี่ย
เขาเรียกว่าพอปลายบูมเนี่ยมันก็เรียกว่าแสงธรรมชาติก็เสื่อมโทรมไปนะครับ
ปัญหาขยะที่เกาะล้านก็เป็นผลที่ชัดเจนนะครับเราจะท่องเที่ยวแบบเดิมไม่ได้ครับ
แบบซีแซนซันเนี่ยผมว่ามีข้อจำกัดอย่างยิ่งนะครับ
แล้วไม่สามารถโตไปได้กว่านี้และเราแบกรับผลกระทบจากการท่องเที่ยว
เพราะการท่องเที่ยวเนี่ยมันไม่ฟรี ประเทศที่เจริญแล้วนะครับ
อย่างประเทศเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยที่เขาโดดเด่นนะครับเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ย
เขาไม่ได้ขายแค่ทรัพยากรธรรมชาติอีกต่อไปนะครับแต่เขาก็ต้องขายอ่า
เรื่องราวด้วยนะครับสังเกตซีรีส์เกาหลีถ้าดูกราฟนะครับ
ว่าเมื่อมีศิลปินเกาหลีดังเมื่อไหร่เนี่ยตัวเลขนักท่องเที่ยวก็จะเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณครับ
เปลี่ยนสไลด์ตามคำพูดผมก็ได้ครับถ้าฟังอยู่ นะครับ
นะครับก็อันนี้ครับไม่ได้เกิดจากกระทรวงท่องเที่ยวเกาหลีหรือการสนับสนุนการท่องเที่ยวครับ
ประธานแต่เป็นเรื่องของเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับที่เขาสร้างคอนเทนต์ภาพยนตร์ซีรีส์หรือเกมเนี่ย
เพื่อให้เกิด spill over ทางธุรกิจไปยังอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมอื่นอย่างผลิตภัณฑ์ที่ผลิตในประเทศและบริการอื่นๆด้วย
ถ้ามาดูเมืองไทยครับ เราก็มีนะครับในแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติเนี่ย
ฉบับที่ สิบเอ็ด สิบสอง เมื่อ สองห้าห้าห้า และเป็นต้นมายุทธศาสตร์ชาติเราก็มีเขียนไว้ครับ
แต่มันก็ดูว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า มันไม่มีการส่งเสริมที่เป็นระบบและงบประมาณที่เพียงพอ
หลายๆประเทศครับให้สนใจกับเศรษฐกิจสร้างสรรค์เป็นอย่างมากเพราะว่าเศรษฐกิจสร้างสรรค์เนี่ย
เป็นเรื่องของการที่เราจะออกจากเศรษฐกิจแบบพึ่งพาการผลิตและการบริการที่ต้องแข่งขันด้วยราคาต้นทุนทางการผลิตและราคาการขาย
มาสู่การสนับสนุนเรื่องทรัพยากรทรัพย์สินทางปัญญา และทรัพยากรมนุษย์หรือ Humanware ครับ
มาดูงบประมาณครับที่ปีนี้มานะครับหลายหลายหน่วยงานครับมีสามหน่วยงานหลักๆนะครับที่ ดูแลเรื่องนี้อยู่ที่ผมเอามาให้ดูเนี่ย
แต่พอไปดูจริงๆแล้วงบประมาณยังไม่ถึงสามร้อยล้านบาทที่ส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์เลยนะครับ
พอมาดูดีป้าครับสำนักเศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ย
ใช้เงินนะครับประมาณ ไม่เยอะครับได้เงินไม่เยอะ

แต่ปีนี้ก็เน้นสร้างตึกนะครับ
เพราะตอนนี้เช่าตึกอยู่ที่ลาดพร้าวห้าแยกลาดพร้าว
สำนักงานเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับ อันนี้คือรู้จริงรู้งานทำงานได้ดี แล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับ
แต่ได้เงินน้อยเหลือเกินครับสามร้อยล้านบาทเท่านั้นเองใช้เต็มที่แล้วครับครึ่งหนึ่งขององค์กรเลยหนึ่งร้อยหกสิบล้านครับ แต่ก็เนี่ยแหละครับแถมยังโดนตัดงบประมาณเรื่อยๆนะครับ
ปีหน้ามีแนวโน้มที่จะลดลงจาก แปดพัน ล้านครับ ประเทศไทยครับ
ใช้เงินแค่สี่ร้อยล้านในการสับสนเศรษฐกิจสร้างสรรค์
หรือเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
แต่ผมจะบอกอย่างนี้ครับ ถึงเราจะมีงบประมาณแค่ไหนเนี่ย
ผมให้ไปอีกหมื่นล้านเหมือนเกาหลีเปิดกองทุนแบบเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของเกาหลี
ผมเชื่อว่าไม่ทำให้มันดีขึ้นซ้ำร้ายมันอาจจะแย่ลงด้วยซ้ำ
ทั้งหน่วยงานราชการและก็คนไทยโดยรวมนะครับว่า
เอ้ยการที่จะทำเศรษฐกิจสร้างสรรค์มันต้องมีอย่างแรกที่สำคัญครับ
หลักการคือเสรีภาพครับถ้าประเทศไทยยังเป็นประชาธิปไตยครึ่งใบ
ประชาชนยังถูกกดขี่ด้วยพรกฉุกเฉินต่างๆไม่มีครับ
ความสร้างสรรค์ที่จะเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน
ดังนั้นเนี่ยแล้วหลักที่สองนะครับที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ
การที่รัฐต้องไม่ทำครับ งงสิครับทำไมรัฐไม่ทำเอ้ยแล้วให้ทำอะไร
ต้อง support ครับสนับสนุนเอกชนอย่างเดียว อย่าหาทำเองครับ
ในสี่ร้อยล้านที่ผมบอกไปข้างต้นเนี่ย หลายๆโครงการครับ
อย่างทำหนังสี่สิบล้านเนี่ยผมเชื่อครับหนังออกมาเนี่ย
ก็ต้องใครที่จะไปขอโครงการก็ต้องขอหนังแบบไทยรบพม่าและไทยชนะพม่าอย่างเงี้ยครับ
มันขายไม่ได้ครับท่านประธาน ซึ่งผมมาบ่นอย่างเดียวก็ไม่ถูกนะครับ
เป็น buzzword ที่คนทุกคนก็พูดแล้วเท่แต่ผมจะมีข้อเสนอของพรรคก้าวไกลครับ
ในหลักของ สี่ โอ และทำเป็น สาม เฟสครับทำตามแล้วประเทศจะเจริญใน สิบ ปีแน่นอนครับ
เปิดใจครับ เปิดใจคือยังไงครับ อย่างที่พูดไปครับว่าหน่วยงานทุกหน่วยงานทุกคนต้องเปิดใจครับว่าวัฒนธรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่เคลื่อนไหวไปตามกาลเวลาเป็นพลวัต โขนของไทยเนี่ยมันก็เอามาจากอินเดียรับมาจากผ่านทางขอมาอีกทีนะครับ
ผัดไทยเนี่ย แต่ละที่ในประเทศไทยเหมือนกันไหมครับแล้วบอกว่าโอ้โหอาหารไทยเมื่อวานนายกจุรินทร์บอกว่า รองนายกจุรินทร์บอกว่าโอ้โหต้องมีอัตลักษณ์ความเป็นไทยในอาหารไทยโอ้โหบางทีนะครับอัตลักษณ์เกินไปเดินเข้าอาหารไทยต่างประเทศเนี่ยนึกว่าเดินเข้าวัด
อย่างเงี้ยคือถามว่าฝรั่งเขาอยากได้อย่างนี้จริง ๆ หรือเปล่าครับ ถามเขายัง ซึ่งตรงนี้ครับเป็นการปลดล็อกศักยภาพด้วยเสรีภาพที่เราต้องเปิดใจรับมัน แล้วก็พัฒนามันไปสู่การเป็น product ทางวัฒนธรรมจริง ๆ
หรือง่ายๆครับคล้ายๆช็อปดีมีคืนคนที่เอามาแลกภาษีใช่ไหมครับมาช้อปปิ้ง ไปดูหนังไทยแล้วได้เขาเรียกว่าดูดีมีคืนนะครับดูของไทยหรือดูคอนเสิร์ตไทยแล้วก็ได้อันนั้นไปหรือว่าอาจจะเป็นในรูปแบบการส่งเสริมให้ไปขายของต่างประเทศอย่างเช่นได้รายได้มาร้อยล้านเนี่ยรัฐบาลเติมให้เลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือไม่ให้ลง
กับสวัสดิการให้ talent หรือผู้มีความสามารถในการสร้างสรรค์เหล่านี้ อยู่ไล่ล่าความฝันเขาได้นานที่สุด เพราะต้องปฏิเสธไม่ได้ครับว่ามันยากมากในอาชีพนี้ที่จะอยู่ได้นานพอที่จะประสบความสำเร็จ เราต้องสนับสนุนเขาตรงนี้ครับ และในระยะแรกอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ที่เราต้องสนับสนุนคือ อุตสาหกรรมที่เรามี competence หรือมีความสามารถ
ถามว่าคืนทุนเมื่อไหร่ครับสองเดือนต่อมา
แล้วเกมนี้มีอายุทำงานอีกห้าปี
ถือว่าได้รายได้ในระดับนี้นะครับ
จะซื้อเครื่องบินหรือมาลงทุนกับเกมหนึ่งเกม
ที่กำไรของเกมหนึ่งเกมเนี่ย

เหมือนเกาหลีเคยตั้งเป้าว่าจะได้ออสการ์ว่า
อีกสิบปีคนไทยเนี่ยต้องได้หนังไทยต้องได้ออสการ์
และเราไม่ควรพอใจกับแค่น้องมิลิได้ไปเล่นโคเชล่าครับ
เพราะโคเชล่าจะเป็นเรื่องธรรมดาของคนไทยในอีกสิบปีข้างหน้า
น้องมิลลิต้องได้รางวัลแกรมมี่อวอร์ดครับ ต้องมีศิลปินไทยที่ทำให้ได้ครับ
ซึ่งตรงนี้แหละครับ มันก็จะทำให้เกิดสิ่งที่พวกคุณพูดว่า
Soft Power ซึ่งมันเป็น by product เป็นผลพลอยได้ของการส่งเสริมกิจ
อุตสาหกรรมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ซอฟต์พาวเวอร์ที่เกิดมาถามว่าคืออะไรครับ
ก็นี่แหละครับมันจะเป็น spillover ที่ไปเป็นตัวคูณอีก
ให้อุตสาหกรรมอื่นที่ผลิตภายในประเทศสินค้าไทย
รวมถึงนะครับเราอาจจะลดงบประมาณกลาโหมต่างประเทศลง
เพราะว่าเรามีซอฟต์พาเวอร์ที่แข็งแรงในการต่อรองกับต่างชาติ

มีไทยไอดอลคงโดนทั้งโลกแบนใช่ไหมครับ
แค่เราโพสต์อะไรเกี่ยวกับไอดอลเกาหลีไปวันนี้
ก็โดนเดี๋ยวผมอาจจะโดนต่อจากนี้ก็ได้นะ
ว่า Korean Wave จะหายไปแล้ว Thai Wave จะมาเนี่ย

สุดท้ายนี้ครับก็ต้อง
บอกว่าจริงผมอภิปรายไปด้วยความหวังดีจริง
แล้วก็อยากทำให้มันเกิดขึ้นจริงๆแล้วก็

เราต้องเอาวิธีการทำจริงนี้ไป

ต้องเลือกสนับสนุนหน่วยงานที่ถูกต้องนะครับ
แล้วก็เราจะได้มีอนาคตให้ลูกหลานเราได้มีทางเลือกแล้วก็ส่งเสริมเศรษฐกิจอื่นด้วยครับ